ซึ่งดารานักแสดงเนี่ยก็เป็นบ่อยเหมือนกันนะโรคนี้
ส่วนปีใหม่ปีนี้ค่ะพี่แคทก็มีแพลนไปเคาน์ดาวน์ที่ไหน
แล้วชุดวาบวิวอวดอึมล่าสุด
ที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูกันนี่ภาพนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังพี่แคทกันเลยค่ะ ก็ safe คือพอแปะสกอตเทปเป็นเป็นเทปใช่ไหมคะเทปสองหน้าแปะแบบอยู่แบบหนึบเลยแบบเออโอเคถ้าอย่างนั้นมั่น

พอมันแนบเนื้อปุ๊บมันโอเคเพราะเขาบอกว่าเออแม่แม่น่า
ฝรั่งแม่ใส่ได้แบบเหรอจะดีเหรออะลองดูอะเป็นแนวฝรั่งไป เจโรอะไรประมาณนี้ จะมีเซ็กซี่มากกว่านี้ไหมคะ คงจะ ไม่ไม่ไม่กล้าไม่ไม่ไม่รู้อะมันก็ต้อง safe safe บ้างนะ เผื่อไว้นะคะ
ก็เข้าใจนะคะเพราะว่าทำงานก็เลยต้องมีรูปเซ็กซี่ออกมาบ้าง
แต่ว่าชีวิตจริงค่ะคุณแคทบึงมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนแม่แมนจริงๆนะคะ